พูดถึงเรื่องวัดบางย่าแพรก หลายคนคิดว่าจบแล้ว ค่ะ
ก็ท่านเจ้าวาดศึกแล้วนี่ไปเป็นทิศแล้วนี่
เป็นทิศอ๋อยแล้วนี่ แต่ภาพยังติดตาอยู่นะคะ
ยังไม่จบ ภาพคาดผมอะติดตามคุณผู้ชมอยู่นะ
คืออันนั้นยังอยู่ในกระแสอยู่แต่เรื่องยังไม่จบนะ ยังเหรอคะ?
มีการเล่าย้อนฮะอยากชมหรือยังครับ
ไทยรัฐทีวีได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อปีที่แล้วมา
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดูนู่น ย้อนไปอีกเหรอคะ
ใครเดินมาอ่ามีสุภาพสตรีท่านหนึ่งเดินเข้ามาในวัดครับ
นะฮะถือข้าวของพลุงพลังเข้ามาเดินไปทางกุฏิของท่านอดีตท่านเจ้าอาวาส
พี่เบิร์ตนี่ไม่ใช่คลิปที่เราเปิดไปก่อนหน้านี้เหรอคะ ไม่ใช่ครับ
มันเหมือนกันเลยนะ อ่าลักษณะคล้ายกันนี่แหละครับ
เข้าไปโพลเพลโพลเพลแล้วนะฮะไม่นานก็เห็นอดีตท่านเจ้าอาวาส
เดินตามเข้าไปนะครับแล้วก็ไม่เห็นผู้หญิงคนนี้นี่นี่
อดีตท่านเจ้าอาวาสเดินเข้าไปแล้วนะนะฮะตามเข้าไป
เมื่อกี้โพลเพลอันนี้เริ่มค่ำแล้วเอ้าทำไมผู้หญิงไม่ออกมาอืม
นะฮะคุณสุชาดานะครับผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ชุมชนวัดบางย่าแพรก
เอาคลิปกล้องวงจรปิดที่บันทึกผู้หญิงคนนี้นะ
เดินออกมาจากชุมชนแล้วหายเข้าไปในกุฏิของทิศอ๋อย
ขออนุญาตเรียกทิศอ๋อยแล้วกันเพราะว่าตอนนี้แล้วนะ
ชาวบ้านในชุมชนวัดบางย่าแพรกที่รู้เรื่องราวพฤติกรรมของทิศอ๋อย
เชื่อว่าหญิงที่ปรากฏในคลิปชื่ออ้อยก็แล้วกัน

ชื่ออ้อยก็แล้วกันสมมุตินะเป็นหญิงสาวที่เคยอุปถาค
แล้วก็ใกล้ชิดอดีตเจ้าอาวาส ออกมาแฉ
ชาวบ้านออกมาแฉบอกว่าก่อนที่หมอปลาน่ะเหรอโอ้ยกับชาวบ้านจะบุกเข้าไป
เจอนางสาวต๋อยนะฮะนี่ก็นามสมมุติเหมือนกันนะ
บนกุฏิเมื่อสองวันก่อนทิศอ๋อยทิศอ๋อย
ทิศอ๋อยเคยมีศรีกาคนสนิทและคอยอุปถากใกล้ชิดมาแล้วสองคน

คือนางติ๋มนะฮะแล้วก็นางอ้อยทั้งหมดนี้เป็นนามสมมุตินะ
ซึ่งเป็นคนในชุมชนส่วนนางสาวต๋อยที่เห็นเนี่ย
ในกุฏิวันก่อนเนี่ยเป็นคนที่สามครับ ชาวบ้านดูจากท่วงท่าการเดินแล้ว
ผู้หญิงคนนี้นะ มั่นใจว่าคนนี้อ้อย ไม่น่าจะใช่ติ๋ม
ชาวบ้านรู้จักผู้หญิงที่ชื่อติ๋มเป็นอย่างดีเพราะว่าเป็นหญิงม่ายสามีตาย
เคยมาช่วยงานวัดบ่อยแล้วก็มักเข้าไปพบทิศอ๋อย
ในช่วงเวลาที่พระหรือว่าลูกศิษย์ไม่อยู่
เชื่อว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่คบหาสนิทสนม
กับคนชื่ออ้อยด้วยเหมือนกันนี่นี่ชาวบ้านเขาเขาให้ข้อมูลนะ
แต่ช่วงสองสามเดือนหลังมานี้เนี่ยนางต๋อยแม่ค้าขายมะม่วงเนี่ย
เข้ามาสารต่องานช่วยเหลือวัดก็กลายเป็นผู้หญิงคนสนิทแทน
ทำให้นางติ๋มเนี่ยย้ายออกไปอยู่กับลูกสาวที่อื่นครับ
เอาลองฟังชาวบ้านที่เขาให้ข้อมูลหน่อยฮะ ช่วยงานที่วัดปกติผมที่ที่ผมเห็นนะปกติเลยช่วยงานที่วัดตลอดเลย ตอนนี้เขาสนิทฝ่านะแม่ขายโมกเขาสนิทฝ่าสนิท
แล้วก็พูดอย่างนี้เขาเขาก็นี่ดิ ก็เป็นประเด็นเข้าไปอีก เขาไม่ค่อยเข้าวัดแล้วช่วงหลังเนี้ย นานแล้วนะผมไม่
แกนานแล้วนะหลายเดือนแล้วนะสองสามเดือนนี่แหละอย่าง
เล็กบอกอะ ผมเออผมก็ว่าแกไปไหน แสดงว่าแกจะมีเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เก่าใหม่แล้วแต่ ช่วงช่วงหลังเนี่ยยายติ๋มเนี่ยเขาจะออกห่างเพราะว่าเขาเจอคนนี้เข้าไปจัดการเขาก็เลยไม่เข้าไปทำอะไร เขาก็เลยออกห่างมา อันนี้เรื่องหนึ่งแล้วนะคะ แต่มันไม่ใช่เรื่องเดียวค่ะ อ่า
มันมีหลายเรื่องหลายครั้งที่มันเกิดเรื่องวุ่น
ที่วัดบางย่าแพรกเอ๊ะชื่อเหมือนซีรีส์เหมือนกันนะ
เรื่องวุ่นที่วัดบางย่าแพรก ย้อนกลับไปดูข้อมูล ครับ
มกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกถอยหลังกลับไปอีก โอ้โห
เคยมีพระลูกวัดเตะก้านคอเจ้าคณะตำบลรูปปัจจุบันมาแล้วค่ะ
เอาทำไมอะ คัดค้านการแต่งตั้งทิศอ๋อยเป็นเจ้าอาวาส
โอ้ตั้งแต่สมัยนู้นนะนะ ตั้งแต่ปีห้าหก
นี่คือเจ้าคณะตำบล อ่า ที่โดนเตะก้านคออะ
คือครั้งนั้นเนี่ยนะคะพระครูสุนทรสุตศาลกะตะปุญโย
เจ้าคณะตำบลบางย่าแพรกกับเจ้าอาวาสวัดทองคุ้ง
และคณะสงฆ์กว่าหนึ่งร้อยรูปร่วมพิธีในพระอุโบสถอยู่
จะแต่งตั้งพระสมุประสาทพรหรือทิศอ๋อยเป็นรักษาการเจ้าอาวาส
วัดบางย่าแพรกรูปใหม่ ตอนนั้นมีพระรูปหนึ่งชื่อพระทองทิพย์
อายุห้าสิบสองปีค่ะเป็นพระลูกวัดนี่แหละ
ไม่พอใจลุกขึ้นมาแล้วเอาเท้าเตะก้านคอ
ลำตัวพระครูสุนทรสุตศาลเลยค่ะจนท่านเนี่ยบาดเจ็บ
มีการไปแจ้งความที่สพสำรงใต้ด้วยนะคะตอนนั้นพระทองทิพย์ก็ยอมรับสารภาพว่าเตะจริงจริง
เพราะว่าเครียดคุมสติไม่อยู่แล้วก็มีการไปรับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลวิพารามชัยปราการแล้ว
เพราะพระลูกวัดบางรูปเนี่ยไม่เห็นด้วยที่จะแต่งตั้งทิศอ๋อยเป็นเจ้าอาวาสแล้วก็ไม่พอใจเจ้าคณะตำบลที่เป็นคนแต่งตั้งด้วยค่ะ
เจ้าคณะตำบลใช่ไหมเขาก็ เขาก็ยกเลิกไอ้ไอ้ช่วงปีนั้นไป แล้วเขาก็มาแต่งตั้งใหม่เมื่อปีห้าเจ็ด
ก็ไม่มีการในนี้แล้วเขารับตำแหน่งตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
มันมีประเด็นอะไรตรงไหนครับที่ว่ามาเตะก้านคอกัน
ไม่พอใจกันก็ไม่ต้องการองค์นี้มาเป็น
ก็คือพระลูกวัดบางบางรูปไม่ต้องการ เจ้าอดีตเจ้าวาดองค์นี้
ที่ว่ามาแต่งตั้ง เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละ คุณผู้ชมครับ เรื่องของสีกานะฮะหรือว่าโยนอุปถากในกุฏินะครับผ่านไปมีการขยายผลครับคุณผู้ชมครับล่าสุดตำ
รวจเข้าไป นิมนต์พระนิมนต์นี่นี่นี่ดูภาพเลยฮะนะครับตรวจปัสสาวะยกวัดเลย
ทำไมต้องตรวจ คือจะหาสารเสพติดนะฮะไหน
ก็ได้มีการเข้าไปรื้อเรื่องต่างๆแล้ว ตำรวจสภ.สำโรงใต้นะครับ
นำอุปกรณ์ตรวจหาสารเสพติดไปที่วัดบางย่าแพรก
ตะบนบางย่าแพรกอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกายของพระสงฆ์ภายในวัด สามสิบสาม รูปครับ
หลังจากสองวันก่อนใช่ไหมหมอปลามือปราบสัมภเวษี
กับคณะสื่อมวลชนแล้วก็ชาวบ้านเนี่ย
ไปบุกล้อมกุฏิท่านเจ้าอาวาสแล้วไปเจอนางสาวต๋อยนะนะ
อายุประมาณสี่สิบห้าปีซ่อนอยู่ใต้บันไดขึ้นชั้นสองของกุฏิ
พระสมุทรปราสาทพรมหาปุญโยหรือว่าหลวงตาอ๋อยในขณะนั้นนะครับ
ตอนนี้กลายเป็นอดีตเจ้าอาวาสไปแล้วนะครับ
ตอนนี้ใครก็เรียกว่าทิศอ๋อยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ตรวจหาสารเสพติดในร่างกายของพระทุกรูปปราก
ปรากฏผลออกมาว่าไม่พบสารเสพติดแต่อย่างใดครับ
ขณะเดียวกันตอนสี่ทุ่มครึ่งของเมื่อคืนที่ผ่านมา
อ้าวใครไปงัดอะ
กุฏิของทิศอ๋อยครับคุณผู้ชมครับ
คนร้ายไปงัดหน้าต่างศาลาสี่ซึ่งเป็นศาลาที่นะฮะทิศอ๋อยใช้เป็นที่ทำงานเก็บเอกสาร ตรวจสอบพบว่าหน้าต่างศาลาด้านข้างมีร่องรอย

ลักษณะเหมือนถูกของแข็งเนี่ยงัดบริเวณกรอนบานพับหน้าต่าง
พระในวัดนะครับก็เลยทำยังไงดีล่ะนะฮะ
ก็เลยไปเอาไม้มาตีขัดหน้าต่างทุกบานเอาไว้เลยนะครับ
ป้องกันของหายนะฮะหรือว่าป้องกันการถูกจะงัดเพิ่ม
พระลูกศิษย์ชาวบ้านคาดว่าในศาลาแห่งนี้มีทรัพย์สินมีของมีค่าของอดีตเจ้าอาวาสแน่ๆล่ะ
แต่เขาก็มีการตั้งข้อสังเกต
มีใครเนี่ยย้อนกลับมาจะเอาอะไรหรือเปล่านะมีอะไรสำคัญสำคัญ
ตอนที่ออกไปตอนที่นักข่าวมาคณะนักข่าวมาเนี่ย
ตอนนั้นมันชุนละมุนเก็บอะไรไม่ทันหรือเปล่าอันนี้เขาตั้งข้อสังเกต
ทีมข่าวสอบถามในหนุ่มในหนุ่มเป็นนามสมมุตินะ
เป็นลูกศิษย์ของวัดบางย่าแพรกเนี่ยพาคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินสำรวจดูจุดเกิดเหตุ
พบว่าบริเวณหน้าต่างสาราข้างมนตบครับมีร่องรอยการถูกงัดจริงนะฮะ
ของแข็งเนี่ยงัดบานพับหลุดออกมาอย่างที่ผมนำเรียนไป
ศิษย์วัดเล่าบอกว่ากลุ่มคนร้ายในย่องเข้ามากลางดึกพยายามงัดหน้าต่างสองบานแรก
แล้วก็มางัดหน้าต่างด้านหลังแต่ทำไม่สำเร็จเพราะว่าหมามันเห่าก่อน
พอหมาเห่าปั๊บคนร้ายไปเลย ท่านรักษาการเจ้าอาวาสก็เลยเอาแผ่นไม้เนี่ยมาตีแปะเอาไว้ ค่ะ
แล้วก็เอากุญแจมาล็อกเพิ่มเพราะกังวลว่าคนร้ายเนี่ยนะฮะอาจจะเป็นกลุ่มลูกศิษย์ของทิศอ๋อยหรือเปล่า
ที่พยายามเข้ามาเก็บข้าวเก็บของในสารา ซึ่งส่วนตัวมองว่าเป็นเรื่องแปลก
ทำไมคนร้ายต้องมางัดขโมยของที่กุฏิอดีตเจ้าอาวาสช่วงเวลานี้
ข้างในมีอะไรหรือเปล่าที่ท่านเจ้าอาวาสเก็บไว้นี่ไง
บริเวณสาราจุดเกิดเหตุครับเป็นจุดเดียวกับในวัดที่ไม่มีกล้อง
แล้วเขาก็บอกอีกว่าโอ้โห นี่วัดใหญ่นะ

กล้องวงจรปิดเพียบเลยรอบวัดเลย
แต่ทำไมตรงกุฏิอดีตเจ้าวาดไม่มีอะ

กล้องวงจรตรงนี้ไม่มีมันไม่ถึง
แล้วทีนี้รักษาการแทนเขาเลยเอากุญแจ ไปคล้องเพิ่ม
คลองข้างหน้าเพิ่มเพราะตรงนี้มันมันกล้องจรไม่ถึงอยู่แล้ว
ตรงนี้คือที่ทำการของเจ้าวาดเก่า
ก็คือทิศอ๋อย ทิศ
อ๋อยที่ทำการของเจ้าวัดเก่าคือทิศอ๋อย
และอาจจะมีของมีค่าอะไรของเขาอยู่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้
คือคือทางเราเองเนี่ยเราคิดว่าเป็นทิศอ๋อยเองนั่นแหละ
ที่เข้ามาหรือเปล่าหรือว่าเป็นโจรหรืออะไรยังไง
คิดได้ทั้งหลายอย่างเพราะเราไม่มีหลักฐานอะไร
อาจจะเป็นโจรฉวยโอกาสในช่วงนี้
ช่วงที่วัดกำลังมีเกิดความวุ่นวาย
ส่วนกรณีที่จะเปิดกุฏิของทิศอ๋อยเนี่ย

รักษาการเจ้าอาวาสวัดบางย่าแพรกบอกว่า

เรื่องสำคัญกว่าเรื่องใดก็คือการกู้ศรัทธาศรัทธา
จากญาติโยมมายังไม่ถึงเวลาหรอกที่จะไปเปิดกุฏิ

บอกว่าต้องแจ้งพระผู้ใหญ่ให้ทราบเรื่อง

หน่วยงานราชการต้องมาผู้เกี่ยวข้องต้องมา

แล้วมาทำจัดทำบัญชีทรัพย์สินของวัดซะให้เรียบร้อย
ซึ่งจะได้รายงานต่อเจ้าคณะตำบล

เข้ามาตรวจสอบเลยนะฮะ คาดว่าอย่างนั้นว่าสามารถที่จะ กอบกู้ศรัทธาได้ ถ้าขึ้นอยู่กับญาติโยมอะจริงๆก็ไม่ได้อยู่กับพระอย่างเดียว พระทำดีก็ดี พระทำดีโยมเขาก็ศรัทธาถ้า พระทำไม่ดีพระโยมก็ก็หนีห่าง มันก็เป็นเช่นนั้นเราไม่ใช่เจ้าของพระไม่ใช่เจ้าของของวัด ครับ ครับอืม
คือญาติโยมเนี่ยเป็นเจ้าของวัด เพราะฉะนั้นก็ ก็ขอเหมือนกับขอความร่วมมือหรือยังไงเข้ามาร่วมกันพัฒนาวัดร่วมกัน ไม่ไม่ใช่ว่าคนคนเดียวจะทำอะไรได้เนรมิตทุกอย่างด้วยคนเดียวไม่ได้ คือต้องยอมรับว่าตั้งแต่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปที่มีรายงานเรื่องที่หมอปลากับชาวบ้านไปบุกกุฏิไปบุกวัดเนี่ยนะคะอ่า

เขาออกโรงปกป้องทิศอ๋อย
เขาบอกเลยว่าทิศอ๋อยถูกจัดฉาก
แล้ววันนั้นที่ชาวบ้านที่ชาวบ้านกับหมอปลาไปรุมล้อมจะให้เปิดกุฏิ
ผู้หญิงคนนี้แหละที่คอยเป็นด่านหน้าแล้วบอกอย่าเข้ามา

นี่ค่ะนี่ค่ะมีสองคนนะ
ผู้หญิงคนที่ใส่เสื้อสีเหลืองชื่อว่าป้านายนาเป็นน้องสาวทิศอ๋อย
ส่วนอีกคนนึงที่ใส่เสื้อออกส้มเป็นพี่สาวของทิศอ๋อย
ก็คือเป็นครอบครัวของทิศอ๋อยเนี่ยแหละนะคะ
เนี่ยเขาก็พยายามเหมือนแบบเป็นด่านหน้าบอกอย่าไม่ให้เข้ามา
ก็คือคอยเป็นแบบดูแลป้องกันอย่างนี้ค่ะ
วันนี้คุณสุชาดาก็เลยลงพื้นที่ไปหาคุณป้านายนา อ่า

บอกเลยนะว่าป้าไม่พอใจเลย
กับกระแสสังคมที่โจมตีพี่ชายป้าหนักเกิน
ทั้งทั้งที่ยังไม่รู้รายละเอียดข้อเท็จจริงเลย
ส่วนตัวป้าเชื่อเลยว่าพี่ชายป้าก็คือทิศอ๋อย
โดนจัดฉากแน่แน่ ข้อสังเกตป้าเป็นแบบนี้
ผู้หญิงคนนี้พอเข้ากุฏิปุ๊บ
อยู่หมอปลากับทีมงานก็บุกมาถึงเลย

แถมผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ยอมออกจากกุฏิด้วย
เหมือนมีใครจ่ายเงินจ้างให้จัดฉากแบบนั้นแหละ

แล้วผู้หญิงคนนี้ใช่ว่าป้าจะไม่รู้จักนะ
รู้จักดีเลยกินข้าวหม้อเดียวกันมาเกือบยี่สิบปี
เขาเนี่ยจะเรียกทิศอ๋อยพี่ชายป้าว่าหลวงพ่อ

ที่เขาจะไปมีความสัมพันธ์กับคนที่เขานับถือเป็นหลวงพ่อ
อีกทั้งฝ่ายหญิงก็มีสามีมีลูกแล้ว

ใจป้าเนี่ยอยากให้ฝ่ายหญิงออกมาชี้แจงเหมือนกัน
อย่างน้อยตัวเขาเองก็จะได้พ้นมนธิน
เรื่องของการจัดฉากป้ายสีอะไรเหล่านี้ด้วย

พี่ชายป้าไม่ใช่คนดื่มเหล้านะ
ไอ้ที่เห็นเป็นมีเหล้าบางขวดวางอยู่

เป็นของขึ้นหิ้งเอาไว้เส้นไหว้เขาไม่ได้เอาไว้ดื่ม

ผู้หญิงคนนี้มันกินอยู่ที่นี่
แบบเป็นเหมือนมันเรียกหลวงพี่เรียกหลวงพ่อ
แล้วเหตุการณ์คบกันมาเป็นสิบยี่สิบปีไม่ใช่ว่าเพิ่งคบ
เออมันก็มีลูกมีผัว
เผื่อเป็นคนอื่นนะป้าจะไม่เสียใจเลย

แล้วมาเป็นเนี่ยป้าป้าการันตีได้
เป็นไปไม่ได้ชู้สาวเป็นไปไม่ได้

ไม่มีพี่ชายฉันไม่เคยกินเหล้า
ฉันอาจจะตีได้เพราะหนุ่มเขายังไม่กินเหล้าเลย
หนุ่มเขายังไปกินเหล้าเลยเหล้าที่นั่นน่ะเขาขึ้นปูขึ้นอะไรใด
ในกติเขาก็มีปู่มีอะไรเยอะแยะไม่เห็นเหรอ

เพราะวันพุธวันอะไรทีเขาจะขึ้น

อ้าวแล้วถ้าอย่างนั้นคือข้อมูลที่เขาบอกว่า

มันโจมตี โจมตีแน่นอน
เพราะไอ้คนคนนี้ มันขึ้นไปจะขโมยตังค์ในมดบ
แล้วหลวงพี่อะเขาไปแอบซุ่มตีสามจับมัน จับมันได้

แล้วมันก็เอาเรื่องสิ่งที่ไม่ดีมาพูด

ในการสืบสวนสอบสวนว่ามีการทำผิดจริงอะไรจริงหรือเปล่า
เพราะว่าการศึกครั้งนี้ของทิศอ๋อยเนี่ยสมัครใจศึกเอง
ยังไม่ได้เป็นการถูกตัดสินว่าเออมีการเสพเมถุนจนต้องถูกลาศิกขา
หรือว่าถูกแบบอาบัติปราชิก
ครับ ทีนี้คุณสุชาดาก็เลยถามป้านายนาค่ะว่า
แล้วหลังจากเกิดเหตุเนี่ยพอทิศอ๋อยศึกไปแล้ว

คุณป้าบอกไม่ได้ติดต่อกลับมาเลยติดต่อไปก็ไม่ได้เหมือนกัน

ก็เลยบอกมาสุชาดาป้าพาไปดู

เนี่ยติดต่อไม่ได้จริงไม่ได้กลับมาบ้านไม่ได้อะไรเลย
ทีนี้คุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มาเยอะมาก
คุณผู้ชมก็ถามว่าอ้าวแล้วเรื่องยางมัดผมอะไรยังไง

อยากให้โซเชียลเนี่ยเลิกล้อพี่ชายป้า
เรื่องยางมัดผมแก้ปวดหัวนี้ได้แล้ว
เพราะป้าคิดว่าณตอนนั้นพี่ชายคงตกใจ

แต่ก็ไม่แน่นะมันอาจจะช่วยแก้ปวดหัวจริงก็ได้นะ
หาใครก็ไม่เจอแล้ววันนี้

นางสาวต๋อยก็หาไม่เจอใช่ไหม
คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
วันนี้ไปที่โรงงานของสามีนางสาวต๋อยดูบ้าง

ที่นี่เปิดเป็นโรงงานผลิตกระทะอยู่แถวบางพลีครับ
วันนี้โรงงานเปิดทำการตามปกตินะครับ
ประตูด้านหน้าก็เปิดอยู่ส่วนด้านในก็มีพนักงานเข้ามาทำงาน
สังเกตว่ามีรถจักรยานยนต์มีรถยนต์จอดอยู่ก็หลายคันอยู่นะ
ทีมข่าวสังเกตอยู่ด้านนอกแล้วพยายามสอบถาม

เพราะว่าทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นบอกแต่เพียงว่า
เขาได้รับคำสั่งให้มาเฝ้าโรงงานเท่านั้น
พอมาถามถึงสามีของนางสาวต๋อยเนี่ยนะ
คนงานก็บอกว่าตลอดทั้งวันที่ผ่านมา
ทั้งตัวสามีและตัวนางสาวต๋อยไม่เห็นเข้ามาที่โรงงานนะ
มีเพียงลูกชายกับคนงานอยู่ข้างใน
ส่วนทั้งคู่จะไปอยู่ไหนตอนนี้ไม่มีใครรู้ครับ
หลังจากพูดคุยกันไม่นานปรากฏว่าด้านในโรงงานนะครับ
กดปิดประตูเลย กดปิดประตูเลยครับ
ประตูหน้าปิดทันทีคล้ายจะเป็นการตัดบท
ไม่ให้คนในโรงงานเนี่ยได้คุยกับนักข่าวครับ
ซึ่งหลายคนก็ส่งข้อความมาเยอะนะคะว่า
จริงก็เห็นใจฝ่ายสามีกับลูกของฝ่ายหญิงอยู่เหมือนกัน
กลายเป็นว่าถึงแม้ป้านายนาจะขอมาว่า
เลิกล้อพี่ชายป้าเรื่องที่คาดผมได้แล้ว

มันปวดหัวมากกว่าแก้ปวดหัวอะไรแบบนี้
มาดูวลีฮิตโซเชียลกันหน่อยค่ะ

เทรนด์ใหม่ใส่สบงแล้วทรงคาดผมนะคะ

ที่ผ่านมาเราแก้ปัญหาผิดจุดหรือเปล่าปวดหัวแล้วกินยา
มันไม่ใช่ปวดหัวต้องใส่ยางรัดหัวนั่นแน่ เริ่มกันที่นี่เลยค่ะ คุณจำได้ไหมเขาคือใคร เออ แม่หญิงลี พระมหาเทวีเจ้า
ทิพย์ก็ออกมาเขาบอกว่าแกล้งตัวเองในเพจวีนด้วยภาพเปรียบเทียบ

เธอคนนั้นคือฉันอีกคน
ชาวเน็ตก็ถูกใจกดไลค์ไปกว่าแปดหมื่นคน

พระมหาเทวีเจ้าเขาแต่งรูปหรือเปล่า

เขียนบอกว่าเอ้ยประชุมทั้งวันปวดหัว

เอาอะไรสักอย่างนี่แหละมาคาดหัวเอาไว้

หัวเราะชอบใจเยอะเหมือนกันส่วนภรรยาถึงกับต้องบ่นบอกไปนอนได้แล้ว
ทำอะไรอะ ปวดหัว แก้ปวดหัว ไร้สาระ
จะนอนละ นอนที่เร็วเลยป่ะ เออหยุดถ่ายละ อีกคนนึงค่ะ
สองพี่น้องสมปองไพรวันทิศเหมือนกันก็มากับเทรนด์นี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ไลฟ์ด้วยกันเมื่อวานนี้แล้วก็เลยขอแตะกระแสปวดหัวสักนิดนึง
พรุ่งนี้เช้า ผมจะซื้อของไว้เลย แล้วดักพระผมจะซื้อที่คาดผมให้พระ อ่า
ถ้ารูปไหนปวดหัวผมซื้อให้เลยหลวงพ่อปวดหัวไหมครับ ซื้อให้ท่านเลย
บริขารที่เก้าอะไรเนี่ย ครับผม อันนี้เลยผมฝากไปทำบุญด้วย
ผมฝาก ของแม่ผม พระท่านจะรังเกียจไหม
มีคำพูดด้วยสิมีคำพูดหน่อยนึง อะไรเนี่ยของพ่อเนี่ยอะไร ว่า
หลวงพ่อ ปวดหัว โอ้ยใช้จริงๆ ใช้จริงๆปวด หัวใช่อย่างนี้เหรอเป็นพระใช้ได้เหรอ
เป็นพระใช้ได้เหรอ ใช่ใช่ตลกก็ใช่จริงๆอะ จริง หลวงพ่อไม่ต้องตอบก็ได้
โอ้เดี๋ยว นายสมปองกับนายไพรวันนี่เขาแซวเผาขนเลยนะ ค่ะ
เพราะว่าทั้งสองท่านเองก็เพิ่งจะใช้คำว่าทิศได้ไม่สองเดือนเลยมั้ง อืม
แซวเผาขนเลยนะ ค่ะก็คือมันมันฮิตจริงอะค่ะคือมัน มันว้าวอะค่ะ
พอครั้งแรกที่ทุกคนได้ฟังได้ฟังเหตุผลในเรื่องของการคาดผมให้ทุกคนก็เป็นแบบฮะ
แล้วก็ตกใจกันมันก็เลยกลายเป็นเทรนด์ฮิตแบบนี้แม้กระทั่งหมอแหลปแพนด้าเองก็เอากับเขาด้วย
ตอนแรกก็นึกว่าหมอแหลปจะออกมาบอกนะว่าเออจริงการใส่ผ้าคาดผมแบบนี้ นึกนึกจะมา
นึกว่าจะมาวิทยาศาสตร์ นึกว่าจะมาให้ความรู้เปล่ามาบอกว่าเออปวดหัวเหมือนกัน
แล้วก็เนี่ยค่ะ เวลาปวดหัวตอนเข้าเวรผมชอบเอาที่คาดผมมาคาดหัว
คือหลายคนก็เกาะกระแสเทรนด์นี้กันไปน่าจะอีกสักพักหนึ่งเลยมีคนเข้าไปคอมเมนต์ด้วยนะคะ
เขาบอกว่าเออคนไทยนี่ก็อารมณ์ขันดีนะมีคนใช้วลีฮิตของพี่รัตนาที่อยู่กับหมอปลาที่บอก
ขอให้ที่คาดผมลงโทษอย่างหนักคือถ้าจำได้พี่รัตนาเขาชอบพูดว่าขอให้พระลงโทษ
แต่คราวนี้พระดันทำเรื่องก็เลยต้องบอกว่าขอให้ที่คาดผมลงโทษแทน
หลายคนก็นี่แหละค่ะฝากร้านทันทีเลยค่ะยางมัดผมที่คาดผมมาให้หมดเลยจ้ะ
เนี่ยคือถึงขั้นฝากร้านขายของคือโลกออนไลน์อะมันมันคือช่วงเวลาแห่งโอกาสทุกวินาทีจริง
คนก็เลยเนี่ยจับกระแสแล้วก็โยนโยนโยนเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งอีกคนนึงคนสุดท้ายไม่พูดถึงไม่ได้
เพราะว่าก็ต้องบอกว่าเป็นคู่กรณีตัวจริงหมอปลาวันนี้ไปออกรายการพี่หนุ่มกัญชัย
ก็ไม่พลาดที่จะหยิบยางมัดผมติด ไม้ติดมือไปด้วยนะคะ เขาบอกว่าสงสัยงานนี้น่าจะมีมีมมัดผมนี้อีกยาวเลยค่ะ อืม ครับ